เมื่อวานนี้ครอบครัวของเด็กนักเรียนมัธยมในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ก็ได้เข้าร้องเรียนขอความเป็นธรรมให้รื้อคดีขึ้นมาสอบสวนใหม่
โดยเชื่อว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่ได้มีสาเหตุมาจากผู้ตาย

อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ประสานงานกับรถยนต์
บริเวณถนนจากศรีวิหารขาว
หมู่ที่สามตำบลจักรีอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี

จนทำให้เด็กชายเพชรเด็กชายปามและนายซีน

ของโรงเรียนสิงหะพาหุประสานมิตรอุปถัมภ์เสียชีวิต

โดยรถจักรยานยนต์เสียหายเกือบทั้งคัน
ส่วนรถยนต์คู่กรณีเสียหายบริเวณด้านหน้าฝั่งคนขับ
และคนขับรถยนต์ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ซึ่งตำรวจภูทรสิงห์บุรีได้สรุปสำนวนคดี

ฐานขับรถจักรยานยนต์โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย
จนทำให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเชื่อว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
นายสุปกรณ์แสงสว่างเปิดเผยว่า
ในตอนแรกเชื่อว่าฝั่งลูกชายน่าจะกระทำความผิดจริง
และเมื่อดูจากภาพถ่ายจากที่เกิดเหตุพบว่ามีข้อพิรุธหลายอย่างเชื่อว่าลูกชายไม่ได้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหาซึ่งทำให้ครอบครัวรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม
หลังจากนั้นมา ผมก็ไปขอรูปบริเวณที่เกิดเหตุบริเวณคนใกล้เคียงแถวนั้น คนเขาก็สงสารเด็กๆอะ ว่า เขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นในวันเกิดเหตุ เขามีรูปเขาก็ให้รูปพวกผมมา แล้วก็มานั่งดูรูปแล้วก็พิจารณาว่า มันไม่ใช่ อย่างที่คู่กรณีกล่าวอ้างและเจ้าหน้าที่ตำรวจพูด ให้กับผมในวันนั้น
คือรูป ในที่เกิดเหตุมันขัดแย้งกับสำนวนทั้งหมด
นายอำนาจเจริญแก้วเล่าว่าปกติลูกชายจะเดินทางไปโรงเรียนด้วยรถประจำทาง
แต่วันเกิดเหตุฝนได้ตกลงมาทำให้ต้องขับรถจักรยานยนต์ซ้อนเพื่อนอีกสองคนไปโรงเรียน
ประสบอุบัติเหตุซึ่งหลังจากลูกชายเสียชีวิต
คู่กรณีได้เรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท
ทำให้ครอบครัวได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
และที่ผ่านมาไม่เคยได้รับความช่วยเหลือหรือคำขอโทษจากคู่กรณีเลย
แล้วยังมีมลทินติดตัวไปด้วยครับ ไม่รับความยุติธรรมครับ
จึงขอเรียกร้องความยุติธรรมจากท่านครับ
ต้องมารับผิดชอบแล้วยังต้องเสียเงินรับใช้ซ่อมรถให้
คู่กรณีคู่กรณีด้วยครับ เสียลูกไม่พอยังต้องเสียเงินอีกครับ
วันเกิดเหตุได้รับแจ้งจากทางโรงเรียนว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุ
จึงรีบเดินทางไปยังโรงพยาบาล
แต่ยังสามารถพูดคุยได้ตามปกติ
ซึ่งขณะนั้นคิดว่าลูกชายคงไม่เป็นอะไรมาก
กระทั่งหมอได้บอกว่าให้ทำใจ
เนื่องจากลูกชายมีบาดแผลเป็นบริเวณกว้าง

ทำให้เลือดไหลไม่หยุดจนเสียชีวิต
ซึ่งถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
เนื่องจากตัวเองมีลูกชายเพียงคนเดียว
ทุกวันนี้แม้จะผ่านมากว่าหนึ่งปีแล้ว

ไว้เป็นความทรงจำให้ระลึกถึง

จะเรียกว่าพยายามลืมก็ได้ลืมเหตุการณ์

ทุกครั้งที่เปิดเห็นภาพตอนอุบัติเหตุ
อย่างนั้นทำใจไม่ได้

พี่ซีนวันนี้คุณแม่ขอกำลังใจหน่อย

มันกลายเป็นเรา น่าเหนื่อยมาก็ต้อง
ดูโกรธกับดูแค่นั้นเอง
โดยครอบครัวผู้เสียหายได้นำเอกสารหลักฐานยื่นให้กับกระทรวงยุติธรรม
ลื้อสำนวนคดีขึ้นสอบสวนอีกครั้ง
เชื่อว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากผู้เสียชีวิต

ได้ประสานให้เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์
ทำการจำลองเหตุการณ์เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
ของการเกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้
และหาตัวผู้กระทำความผิดที่แท้จริงมาดำเนินคดี
ทีมข่าวแถวรัฐทีวีรายงาน